หกนาฬิกาสามสิบสองนาทีครับคุณผู้ชมครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแซนไปก่อนคนแรกเลยไปลงเรือไปจำลองเหตุการณ์กับตำรวจนะ ฮะ ค่ะ
ถัดมานะครับเมื่อวานนี้มีใครไปบ้างอะกระติก ปอแล้วก็จ๊อปนะครับ
ไปทำบ้างไปทำทีละคนเลยนะฮะคือบอกกันไม่ได้แหละ
การจำลองเหตุการณ์นะครับกรณีที่คุณแตงโมนะครับตกเรือ
สปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนเธอเสียชีวิตนะครับ
ก็ตำรวจเมื่อวานนี้นะครับนัดสามคนเรียงทีละคน
เริ่มจาก ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนางสาวอิสริน จุธาสุขสวัสดิ์
หรือว่ากระติกเนี่ยมาที่ท่าน้ำนนตำรวจพาไปขึ้นเรือสปีดโบ๊ทนะครับ
ไปทางสะพานพระรามเจ็ดซึ่งคาดว่าเป็นจุดที่คุณแตงโมตกแม่น้ำเจ้าพระยา
ตามคำให้การของชาวบ้านที่น้องสี่คนผู้ชายวัยรุ่น
ที่เขาตกปลาอยู่ตรงนั้นน่ะนะแล้วก็เห็นบอกว่าเห็นเรือเนี่ย
แบบหักศอกเลยนะครับแล้วเห็นวัตถุบางอย่างตกน้ำ
จากนั้นก็แล่นมาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งครับ
ปที่บอกว่าเป็นเจ้าของเรือไปจำลองเหตุการณ์โดย
เริ่มจากสภาพระรามเจ็ดมายังท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
แล้วก็จำลองการแล่นนะฮะเหมือนการแล่นตามหาคุณแตงโม
รอบนะครับจากนั้นก็ส่งขึ้นฝั่ง
ตอนเดินทางกลับเนี่ยคุณปอยกมือไหว้ผู้สื่อข่าวนะ
ยกมือไหว้ผู้สื่อข่าวแล้วใช้มือขวาเนี่ยแบบเหมือนเหมือนทุบ
เหมือนตบที่หน้าอกอะนะคือคนตีความว่า
เขาหมายถึงแบบเขารู้สึกผิดนะ ในช่วงนี้ครับ
เมื่อถูกถามว่ายังกังวลใจอยู่หรือไม่
ปอตอบเพียงสั้นบอกว่ากังวลใจ
นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเป็นคิวของใคร
แต่คราวนี้จ๊อปครับนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรณ์นะฮะ
คนนี้ไปพร้อมทนายมีทนายไปด้วย
ลงเรือไปที่สภาพระรามเจ็ดครับมายังท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
โดยจ๊อปเนี่ยได้จำลองเหตุการณ์ขณะที่คุณแตงโม

และเป็นช่วงที่ทราบว่าคุณแตงโมตกเรือ
แล้วก็เริ่มค้นหากันตามที่ให้การไว้นะครับ
เขาบอกด้วยว่าเขาตอนนั้นนะตอนหา
เขาแนบตัวกับพื้นเรือพยายามจะส่องไฟไปใต้น้ำนะครับ
แล้วก็เดินทางกลับในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
โดยไม่ตอบคำถามของสื่อมวลชน
คุณผู้ชมครับการจำลองเหตุการณ์บนเรือ
ตอนนี้เหลือเพียงใครอะโรเบิร์ตนะ

ว่ามีการสลับกันขับเรือกับในปอเป็นระยะระยะเนี่ยนะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าโรเบิร์ตเขาไม่สบาย
ยังไม่ได้มาเมื่อวานนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะ มาวันไหนนะครับ ค่ะ ค่ะ